จะเปิดร้านนะครับเห็นงูมันกำลังจะเลื้อยเข้าร้านนะฮะต้องรีบปิดประตู
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของเจ้าของร้านคาราโอเกะเลขที่ห้าสิบหกทับห้าหนึ่ง
หมู่สองครับตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
เธอยืนตะลึงตกใจอยู่นะฮะ
เพราะว่าเจองูเหลือมจะเลื้อยเข้าที่ร้าน
เพื่อนบ้านต้องมาช่วยกันเอาไม้ไล่ก่อน
ทำให้งูมันก็เลื้อยไปอยู่ที่ซุ้มกระถางต้นไม้
แล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ป้องกัน
และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองบ้านสวนให้มาช่วย
ซึ่งพอเจ้าหน้าที่มาถึงนะครับหาแค่สามนาทีนะครับ
ก็จับงูเหลือมตัวนี้ได้อย่างชิวนะครับ
มันยาวประมาณสองเมตรตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่

นางสาวเพื่อนเนี่ยเล่าบอกว่าเธอเนี่ยกลับมาจากซื้อของที่ตลาด

พอหันกลับไปนะที่ถนนนะเอ้างูมันเลื้อยมาจากกลางถนน

เขาสันนิษฐานว่างูมันน่าจะตกมาจากรถยนต์ที่แล่นอยู่บนถนนนะนะ
เลื้อยเข้าร้านก็ถือว่างูมาน่าจะโชคดีนะ
งวดที่จะถึงนี้ก็บอกว่าก็จะลองเอาเลขที่ร้านไปเสี่ยงโชคหน่อยละกัน
นะฮะเลขที่ร้านผมอ่านไปแล้วเมื่อกี้นะครับ
นี่เห็นด้วย ห้าสิบหกทับห้าสิบเอ็ดนะครับ